วันนี้จะมีพิธีปลงผมนาคและพรุ่งนี้จะบวชกันแล้วนะครับ
แล้วก็มีจิตอาสาในตำบลห้วยไคร้
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจาก สิบเอ็ด หมู่บ้าน

ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ที่วัดพระธาตุดอยตุง
เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดพิธีบรรพชาสมเนร

แล้วก็พิธีอุปสมบทบวชพระให้แก่โค้ชเอกนะครับ
โดยช่วยกันจัดเตรียมพื้นที่โดยรอบพระธาตุดอยตุง
ทั้งกลางเต็นต์ สิบหก หลัง จัดเตรียมเก้าอี้ หนึ่งพัน ตัว
และช่วยกันปัดกวาดทำความสะอาดลานวัด

รวมทั้งการประดับตกแต่งสถานที่ผูกผ้าระบาย
โดยมีพระลูกวัดพระธาตุดอยวาวเป็นผู้ตกแต่ง
และจัดสถานที่ภายในพระอุโบสถนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศบนวัดพระธาตุดอยตุง
ช่วงนี้อากาศเย็นมากและมีหมอกตลอดเกือบทั้งวัน
ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามากราบศักระพระในวัดไม่ขาดสายเลยนะครับ
ส่วนที่วัดพระธาตุดอยวาวซึ่งจะเป็นสถานที่จัดพิธีปลงผม
จะมีการจัดเตรียมสถานที่เพิ่มเติมเล็กน้อย

ส่วนการประดับตกแต่งสารที่
พระลูกวัดชุดที่ไปจัดสถานที่ที่วัดพระธาตุดอยตุง
จะกลับมาประดับประดาตกแต่งสถานที่ของวัดพระธาตุดอยวาวในคืนนี้ด้วยนะครับ
กำหนดการทั้งสองวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับคุณครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของกำหนดการกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้คือ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ
ที่วัดพระธาตุดอยวาวเก้าโมงเช้า
จะมีพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็หลังจากนั้นคือจะมีพิธีปลงผมนาค

ใช่อันนี้เป็นเริกปลงผมนาคนะคะ
ก็จะมีพระรัตนรังศรีหรือว่าครูบาแสงล่าเกจิดังจากประเทศพม่า
รวมถึงผู้ว่าจังหวัดเชียงรายเป็นประธานฝ่ายคารวาส
แล้วก็หลังจากนั้นค่ะผู้ปกครองก็จะขลิบผมนาคเวลา สี่โมงสามสิบเก้านาทีช่วงเย็นนะคะ
ก็จะมีพิธีสู่ขวัญนาค มีพระเทพรัตนารัตนายก เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัย
แล้วก็เจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นผู้ที่รู้ในพิธีกรรม
แล้วก็โค้ชเอกเนี่ยก็เคยบวชที่วัดนี้ด้วย
วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ยี่สิบห้า ก็คือวันพรุ่งนี้ แปด โมง
จะแห่นาคจากวัดน้อยดอยตุงขึ้นสู่พระธาตุดอยตุง
ตั้งขบวนแห่ตามประเพณีล้านนาค่ะเก้าโมงมีพิธีมอบผ้าไตร
แล้วก็พิธีบรรพชาอุปสมบทพิธีขอขมาพ่อแม่ผู้ปกครอง
ก็ในพิธีในพิธีในอุโบสถมีพิธีด้วยนะคะเพื่อที่จะบวชพระก่อนที่จะถวายเพลต่อ
หลังจากเสร็จพิธีก็จะจำวัดที่วัดพระธาตุดอยตุงคืนหนึ่ง
ส่วน ยี่สิบหกถึงยี่สิบหก กรกฎาคมถึง สาม สิงหาเนี่ยจะไปจำวัดที่วัดพระธาตุดอยวาว ครับ
แล้วก็เช้าวันที่สี่สิงหาจะลาศิกขากลับไปเรียนหนังสือ

ก็นี่คือทั้งหมดในขั้นตอนของพิธีนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับทางบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ของทีมหมูป่า
กว่าสิบคนก็นำโดยพันธ์ตำรวจเอกพบมันเชษ
ภูมิกับสพเกาะช้างอำเภอแม่สายในฐานะที่ปรึกษาสโมสร
พร้อมด้วยนายกมลจันทาภูมิประธานสโมสร
นายกิติพงศ์อินตะใจบรองประธานฝ่ายบริหาร

ซึ่งถือว่าเป็นผู้สนับสนุนทีมหมูป่าทุกรุ่นอย่างเป็นทางการ
รวมถึงรองประธานฝ่ายกิจกรรมแล้วก็
ก็ไปที่หน้าถ้ำหลวง
เพื่อที่จะไปทำพิธีบวงสวงขอขมา
และแก้บนเจ้าแม่นางนอนด้วยนะครับ
เมื่อวานได้รับอนุญาตให้เข้าไปแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านั้นในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่ของทีม

กระทั่งตอนที่ไปติดตามข่าวของสิบสามหมูป่า
หายเข้าไปในถ้ำทางผู้หลักผู้ใหญ่ของทีม

แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่มีพิธีขอขมาใหญ่กันสองครั้ง
ก็ไม่ได้เข้าไปดังนั้นเมื่อวานเลยไปทำพิธีขอขมานะครับ
ก็มีหัวหมูสิบสามหัวเนื้อวัวสดพร้อมเครื่องใน
และถุงใส่เลือด สิบสาม จานผลไม้ เก้า อย่าง แล้วก็มีปูจานเป็นผู้นำในการทำพิธีทางภาคเหนือนั่นเองนะครับ ขณะที่โรงเรียนดรุณราชวิทยาได้ขึ้นป้ายขนาดใหญ่บริเวณริมถนนพหลโยธิน

ขอบคุณผู้ปกครองของเด็กนักเรียนทั้งแปดคน
ที่อนุญาตให้บุตรหลานเป็นตัวแทนทดสอบอุปกรณ์ดำน้ำ
นำไปช่วยเหลือสมาชิกทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต

ประชาชนจิตอาสาทุกคนที่ได้ร่วมการปฏิบัติภารกิจนี้

เขามีการมาซ้อมการดำน้ำไว้ก่อน
แล้วก็ฝึกให้ดำน้ำในสระนะครับ
จะได้รู้วิธีว่าการช่วยเหลือจริงนั้นจะเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมคะได้เห็นกำหนดการของบ้านเราเรื่องเกี่ยวกับการบวชไปแล้ว

พาคุณผู้ชมไปดูเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้เนี่ย
ทางรัฐบาลออสเตรเลียจะมีการมอบ
จำได้ไหมวิสัญญีแพทย์ที่เข้าไปตรวจสุขภาพน้อง

ใช่ค่ะรวมถึงทีมนักดำน้ำอีกแปดคนด้วย
ก็รายงานว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นเนี่ย
พร้อมด้วยทีมนักดำน้ำชาวออสเตรเลียอีก แปด คน
รวมทั้งหมดเป็น เก้า คนจะเข้ารับรางวัลเกียรติยศ
จากนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลีย
ในงานพิธีที่รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ย
เป็นการสะดุดีวีรกรรมของทั้งเก้าคนนะคะ
ซึ่งก็มีการระบุด้วยบอกว่า
ผู้สำเร็จราชการเครือรัฐออสเตรเลีย
จะเป็นผู้นำตัวทีมนักดำน้ำเก้าคนเนี่ย
เข้าพบนายกรัฐมนตรีแล้วจะมีบุคคลสำคัญเนี่ย
เข้าร่วมด้วยมีผู้แทนจากรัฐบาลไทยด้วยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านนายกรัฐมนตรี
เขาก็มีการกล่าวยกย่องนายแพทย์ริชาร์จ
บอกว่าเป็นบุคคลตัวอย่างของการเป็นวีรบุรุษ
แล้วก็เป็นมืออาชีพทำงานแบบเป็นทีมด้วยนะคะ
คุณผู้ชมย้อนนิดนึงกลัวผู้ชมตกออกตกใจว่า
วัวเมื่อกี้ที่โค้ชนบแล้วก็ทีมหมูป่าเอาไปถวายที่หน้าถ้ำ
คือเอาไปถวายวัดนะแล้วให้เอาไปเลี้ยงต่อไป
ไม่ใช่เอาไปฆ่าไปเชื่อดนะฮะ